อันนี้ก็ไม่เกรงกลัวบาปกรรมกันเลยทีเดียว
เพราะว่ามีกลุ่มวัยรุ่นสองคน

ค่ะงานนี้ไม่รู้ว่าเวรกรรมจะตามทันไหม
แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจตามทันแล้วค่ะ

เขาจับภาพเอาไว้ได้นะคะตั้งแต่ปากทางเข้าวัดนะ
ก็จะเห็นว่าเป็นวัยรุ่นชายมากันสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงินนะคะ
ขี่มาด้วยกันแบบนี้ผ่านหน้าวัดไปแล้วก็ชิดซ้ายป๊าบจอดข้างทาง
แล้วก็เข็นกลับมาจอดทางทางด้านทางเข้าอีกทีนึงนี่แบบนี้เห็นไหม
เดินแล้วค่อยเข็นมาจากนั้นก็เดินเข้าไปที่บริเวณสาราการประเรียน
หน้าพระประธานค่ะมีบาทใบใหญ่สำหรับใส่เงินบริจาคอยู่ตรงนั้น
วัยรุ่นคนเสื้อลายเนี่ยคนนี้จดจ้องคุณเห็นไหมจดจ้องดูสิ
เห็นเอ๊ะปลอดคนไม่มีคนสักครู่เดียวคุณดูนะ คุณดูอุ้ม อุ้มบาทยกเอาไปทั้งใบแล้วบาทใหญ่ๆด้วยนะคะ ยังไงโอ้โห
แล้วถ้ามีเงินบริจาคมันจะหนักมากนะคุณ คุณดูนะคะคือพยายามอุ้มบาทยกเอาไปทั้งใบ ไหวไหม
แล้วไปงัดเอากุญแจออกเพื่อนำเงินในนั้นออกไปจนเกลี้ยงเลยค่ะ
แล้วจากนั้นก็เดินออกไปขับรถจักรยานยนต์กลับไปแบบชิลๆ ส บายๆ คืออุ้มมาแล้วก็งัดงัดเอาเงินออกอะ โอ้โ ฮ นี่นี่
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเกิดขึ้นที่วัดบ้านสร้างบกอยู่ในอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคุณผู้ชม
เมื่อวันที่สิบแปดเมษายนที่ผ่านมาช่วงเอาจริงนะสี่ทุ่มยังไม่ได้ดึกอะไรมากนะ
แต่ว่าสี่ทุ่มคือตอนนี้ทุกคนก็เข้าบ้านกันหมดแล้วไงพอรุ่งเช้าค่ะท่านเจ้าอาวาสวัดลงมากวาดวัดทำความสะอาดศาลานะคะ
ก็สังเกตเห็นเอ๊ะบาทบริจาคตรงที่ตรงเนี้ยหายไปก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดู
นี่แหละค่ะเราก็เห็นแบบนี้โดยพร้อมเพียงกันว่าพฤติกรรมของคนร้ายคาดว่าในบาทน่าจะมีเงินเยอะด้วยประมาณ สองหมื่น บาท
ท่านเจ้าอาวาสยืนยันเลยนะว่าทั้งสองคนที่มาก่อเหตุเนี่ยไม่น่าจะใช่คนในพื้นที่ เพราะท่านไม่คุ้นหน้าคุ้นตา ครับ
ซึ่งทางตำรวจสพรัตนบุรีเองก็สืบสวนเลยค่ะแกะรอยเลยค่ะตามกล่องวงจรปิดตามไปจนทราบนะคะว่าผู้ก่อเหตุเป็นคนต่างอำเภอจริง
แล้วก็ยังทราบอีกด้วยว่าได้ตระเวนลักทรัพย์แบบนี้ไปตามพื้นที่ต่างค่ะเป้าหมายส่วนใหญ่จะเลือกเข้าไปขโมยในวัด ครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะแล้วเมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนเนี่ยนะคะตำรวจก็เลยตามเข้าไปรวบตัวทั้งสองคนได้ที่ห้องเช่าในอำเภอรัตนบุรีแบบนี้
หลักฐานมาหมดเลยก็คือหลักฐานคือเสื้อผ้าที่เขาสวมใส่ในวันก่อเหตุเห็นไหมคะ
ชุดนี้เลยค่ะเสื้อลายตัวนี้นะคะและรถจักรยานยนต์ค่ะคันที่ขี่ไปก่อเหตุนั่นเองทั้งสองคนเนี่ยเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์
คนแรกโอ้โหคุณตกใจนะอายุเพียงแค่สิบห้าปี เป็น เยาวชนบ้านอยู่ที่อำเภอสำโรงทาบส่วนอีกคนหนึ่งอายุสิบเก้าปีอยู่อำเภอโนนนาราย ให้การรับสารภาพนะคะ โอ้โห เยาวชน ครับ
ผู้ก่อเหตุอายุสิบเก้าเนี่ยบอกว่าวันก่อเหตุไปเที่ยวเข้าไปเที่ยวในเมืองด้วยกันแล้วเงินหมด
พอเห็นที่วัดไม่มีใครอยู่แล้วช่วงนั้นก็เลยเข้าไปขโมยเงินโดยยกบาทใบใหญ่แล้วมาช่วยกันงัดแงะกุญแจออกจากนั้นก็นำเงินแบ่งกันค่ะ
แต่ขากลับเนี่ยเพิ่งจะเห็นว่าอ้าวที่วัดมีกล้องวงจรปิดก็ ตกใจอะนะแต่ก็ทำไปแล้วอะก็ปล่อยเลยตามเลยแล้วกันจนสุดท้ายถูกจับได้ในที่สุดส่วนเงินที่ได้ไปนั้นก็ กินเที่ยวหมดแล้วค่ะ อา โอ้